มันมีเรื่องที่ใครได้ยินก็คงจะตกใจนั่นแหละ

ผู้หญิงคนนึงไม่ได้ไปไหนเลยนะครับคุณเขียนมาสอน

แต่เพื่อนไม่ใส่หน้ากากอนามัยและเพื่อนติดโควิดสิบเก้า

เดี๋ยวไล่ให้ฟังนะครับไทม์ไลน์ของผู้หญิงคนนี้นะครับ

วันนี้สบคแถลงผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิด สิบเก้า นะครับ
วันนี้หมอเบิร์ตแถลงนะฮะแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์นะฮะ

วันนี้สบคบอกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับโควิด สิบเก้า สามร้อยหกสิบเก้า ราย
แบ่งเป็นติดเชื้อภายในประเทศ สามร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
เข้ามารักษาที่โรงพยาบาล แปดสิบสอง จากการตรวจคัดกรองเชิงรุกในชุมชน
เดินทางมาจากต่างประเทศสิบสองนะครับ
รวมยอดผู้ป่วยสะสมในไทยนะครับโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ระบาดรอบแรกนะครับ

วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ
ยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบคนนะครับ
ผู้ที่รักษาหายแล้วมี เก้าพันสองร้อยหก คนนะครับ
ผู้ที่กำลังรักษาอยู่ตอนนี้ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ
แพทย์หญิงอภิสมัยบอกว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการค้นพบผู้ป่วยใหม่ในชุมชนที่พบจำนวนมาก
ซึ่งไม่ได้เจอที่โรงพยาบาลนั่นหมายถึงการค้นหาผู้ป่วยรายใหม่ถือว่ามีประสิทธิภาพ
โดยพบว่าคนกลุ่มนี้บางคนอาจไม่มีอาการด้วยซ้ำแต่ไปตรวจคัดกรองเชิงลุกแล้วเจอ
จึงอยากขอให้ประชาชนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการตรวจหาเชื้อ
เพื่อจะได้สามารถตรวจจับโรคได้
ซึ่งการทำให้ตัวเลขเป็นศูนย์ในขณะนี้สำหรับโควิด สิบเก้า ในไทยเนี่ย
สบคบอกว่ามันก็อาจจะยากหน่อยนะแต่มันก็ต้องช่วยกันนะครับ
โดยจังหวัดที่ตัวเลขยังสูงตอนนี้นะครับสมุทรสาครห้าสิบเอ็ดรายนะครับกรุงเทพสิบสามราย
แต่โดยรวมๆแล้ววันนี้เราเน้นย้ำกันที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ซึ่งจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยยังสูงอยู่นะคะแต่ว่า จริงๆแล้วตัวเลขที่สูงท่านไม่ต้องตกใจมากจนเกินไปค่ะ
เพราะว่าเป็นตัวเลขที่ส่วนใหญ่เกิดจากการค้นหาเชิงรุก
เป็นบุคลากรที่พยายามทำงานกันอย่างหนักนะคะไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งล่ามนะคะ
ที่ต้องไปแปลภาษาเพื่อนบ้านของเราที่ทำงานเป็นแรงงานอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครด้วย
แล้ววันนี้ตัวเลขเพื่อนบ้านที่เป็นชาวพม่านี่มากกว่าคนไทยนะคะ
ก่อนหน้านี้นี่คือค่อนข้างจะครึ่งครึ่งวันนี้ต่างกันนิดนึง
แล้วก็ที่สำคัญของกรุงเทพมหานครอยากเน้นย้ำนะคะ
จังหวัดหรือบ้านเนี่ยนะคะก็จะอยู่กันห่างๆแต่กรุงเทพมหานครยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นิดนึง
พร้อมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทิน
ชาญวิรากูลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาประชุมระบบ video conference ไปยังจังหวัดสมุทรสาคร
นะฮะตอนนี้นายธีรพัฒน์คัชรามาศรองผู้ราชการจังหวัดนะครับ
ก็ทำหน้าที่ดูแลพื้นที่อยู่นะฮะท่านผู้ว่ายังรักษาตัวอยู่โควิดสิบเก้า
พลเอกประยุทธ์บอกว่ายอมรับว่ามีความกังวลใจอย่างมาก
หลังจากได้รับรายงานสถิติผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้น
ในพื้นที่สมุทรสาครจากการตรวจสอบคัดกรองที่มีอยู่อย่างต่อเนื่อง
แต่ก็ยังเชื่อมั่นว่าการทำงานของภาครัฐที่ทำกันอย่างเต็มที่
จะสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นให้ผ่านพ้นไปได้ วันนี้ท่านนายกก็ใช้โอกาสนี้แล้วฮะ
โชว์ผลตรวจโควิดสิบเก้าก่อนเข้าร่วมประชุมนี่ฮะ
เป็นผลตรวจเป็นลักษณะของที่ตรวจนะฮะ
ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยยังปลอดภัยดีจะตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าทุกสามสิบวันนะฮะ
พร้อมกับระบุเป็นห่วงทุกคนขอให้ผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับเรื่องโควิดสิบเก้าเนี่ย
ในพื้นที่ไหนก็ตามเนี่ยอย่าขาดความระมัดระวัง
อ่าต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ระมัดระวังด้วย
ค่ะ ยังปลอดภัยอยู่นะ เพราะฉะนั้นตัวเองต้องดูแลตัวเองนะไม่ว่าอยู่หน้าศาลครับอย่า เขาเรียกว่าอะไรนะอย่าขาดความระวังนะเพราะเป็นผู้ผู้เกี่ยวข้องในการสอบการตรวจสอบคัดกรองนะตรงนี้ผมเป็นห่วงตรงนี้ด้วยนะครับ
นี่นะคะในทุกพื้นที่ค่ะยังคงต้องระมัดระวังกันอยู่นะคะ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะวันนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก ยี่สิบเจ็ด คน
และหนึ่งในนั้นนะคะอย่างที่เราพูดไปตั้งแต่เริ่มต้นของรายการนะคะ
เธอติดเชื้อโควิดสิบเก้าเธอเป็นผู้หญิงนะคะและเธอระวังตัวมาก ครับ
ไม่ออกไปไหนเลยสั่งอาหารมากินที่บ้านตลอดออกไปกินข้าวนอกบ้านครั้งเดียว
ไปเจอเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ใส่หน้ากากอนามัยเพื่อนจามใส่เธอครั้งเดียว โอ้โห
แล้วเพื่อนคนนี้ป่วยโควิดสิบเก้า กลายเป็นว่าเธอเองก็ต้องมาติดเชื้อโควิดสิบเก้า
นี่เป็นข้อมูลจากทางร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกกรุงเทพมหานครค่ะ
โพสต์ข้อความบนเพจเอิร์ธพงศกรขวัญเมืองสรุปสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของกรุงเทพนะคะ
วันนี้มีไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อที่อยู่ในกรุงเทพซึ่งได้สอบสวนโรคเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เพิ่มอีก ยี่สิบเจ็ด รายนะคะ ก็คือรายที่ สี่ร้อยสามสิบสาม ถึง สี่ร้อยห้าสิบเก้า
มีรายหนึ่งค่ะเป็นผู้ป่วยรายที่สี่ร้อยห้าสิบห้าเธอเป็นผู้หญิง
ครับมีอาชีพเป็นนักธุรกิจส่วนตัวแล้วพอไปย้อนดูไทม์ไลน์เธอเนี่ยนะคะ
อยู่บ้านตลอดนะคะสั่งอาหารมากินที่บ้านออกนอกบ้านน้อยมากอะค่ะ
แต่กลายเป็นว่าเธอต้องมาติดโควิดสิบเก้าเพียงเพราะว่าออกไปกินข้าวนอกบ้านกับเพื่อนแค่ครั้งเดียว อื้อหือ
นี่นะคะลองดูนะย้อนกลับไปดูว่าเธอไปไหนยังไงบ้างนะคะ ครับ
ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้วอยู่บ้านทั้งวันค่ะ
หนึ่งมกราคมปีใหม่ตอนเย็นไปกินหมูกระทะบ้านเพื่อน
ก็อยู่ในพื้นที่ใกล้ใกล้ตรงนั้นนะคะในเขตบางบอนสองมกราคม
อยู่บ้านทั้งวันสั่งอาหารมากินที่บ้าน สามมกราคมตอนเช้า
ก็อยู่ในที่พักสั่งอาหารมากินที่บ้านเหมือนเดิม
ตอนเย็นประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยแหละค่ะเธอไปกินข้าวกับเพื่อนครับ
แล้วเพื่อนจามใส่ เพื่อนไม่ใส่หน้ากากอนามัย อืม อื้อฮือ
แล้วเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเพื่อนคนนี้ติดโควิดสิบเก้า
วันที่สี่วันที่ห้ามกราคมเธอก็อยู่บ้านนะคะ
สั่งอาหารมากินที่บ้านเหมือนเดิมออกไปซื้ออาหารสุนัขที่บิ๊กซีกัลปพฤกษ์
เขตบางบอนเธอออกไปข้างนอกเนี่ยเธอใส่หน้ากากอนามัยสองชั้น ครับ
หกมกราคมก็อยู่บ้านทั้งวันก็สั่งอาหารมากินที่บ้านอีก
แต่วันนี้หกมกราคมเนี่ยเพื่อนติดต่อมาว่าติดโควิดสิบเก้านะ

ถัดมาเจ็ดมกราคมเธอรีบไปตรวจเลย
ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาล แปด มกราคมตอนเช้ารู้ผล
ว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า ก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ
นี่คือข้อมูลจากโฆษกกรุงเทพมหานครค่ะ
เรื่องนี้คนแชร์ในโลกโซเชียลเยอะคนเห็นแล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อ
โดนจามใส่ครั้งเดียว คือถ้าเป็นผู้หญิงคนนี้
เราก็คงตกใจนะเราก็คงช็อกนะเพราะว่าเราก็อุตส่าห์ระวังตัวอย่างดี

แต่ก็เนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ ก็อย่างที่บอกอะไม่ประมาทกาดอย่าตก

เหมือนกับที่มีเด็กสองสามเดือนในกรุงเทพที่ว่าติด
เพราะว่ามีเพื่อนของคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมใช่ไหม
กินหมูกระทะที่บ้าน แล้วเพื่อนพ่อติดโควิดสิบเก้าอย่างเงี้ยค่ะน่ะติดเลยเนี่ย
ท่านผู้ชมครับมีบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสิริราชติดโควิดสิบเก้านะครับ
ล่าสุดฮะนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
บอกว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าพบบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลศิริราชติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ล่าสุดข้อมูลนะฮะได้รับทราบมาแล้วนะครับวันพรุ่งนี้จะแถลงนะครับ
เกี่ยวกับความคืบหน้าในเรื่องนี้นะฮะ

อาการของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครด้วย
ก็คือนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสี
ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการพบบุคลากรทาง
การแพทย์ของศิริราชติดเชื้อโควิดสิบเก้าเป็นการติดจากผู้ป่วย ที่มารักษาอยู่ที่โรงพยาบาล
ไทม์ไลน์ระบุว่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มกราคม มีเจ้าหน้าที่ภาควิชาพยาธิวิทยา
ตึกอดุลยเดชวิกรมชั้นแปดติดโควิดสิบเก้า หนึ่งคน แล้วก็ให้ประวัติไทม์ไลน์ของตัวเองนะครับ
บอกว่ามีคนในชุมชนใกล้ใกล้เนี่ย ยังติดเชื้อมากกว่าหนึ่งคนด้วย ต่อมามีการตรวจผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
พบทั้งหมดสิบหกคน พบว่ามีสี่คนมีอาการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจโดยพบเชื้อสามคน
อีกหนึ่งคนตรวจไม่พบเชื้อ มีอาการเหนื่อยออกซิเจนต่ำจึงขอตรวจซ้ำ
อีกสิบสองไม่มีอาการแต่พบติดเชื้อหนึ่งนะครับกำลังอยู่ในขั้นตอนติดตามตัวเพื่อนำเข้ารักษาในโรงพยาบาล
ขณะที่ผู้ที่ตรวจไม่พบเชื้อยังไงก็ต้องกักตัวสิบสี่วันเดี๋ยวต้องตรวจเชื้อซ้ำอีกครั้งนะครับ
แล้วได้สุ่มตรวจเจ้าหน้าที่ในภาควิชาพยาธิวิทยาอีก หกสิบถึงแปดสิบ คนนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดพรุ่งนี้จะแถลงเพิ่มเติมนะครับทางศิริราชนะครับ
ผู้ที่ติดเชื้อทุกคนมีประวัติสำคัญก็คือรับประทานอาหารร่วมกัน นะแล้วก็พูดคุยกันโดยไม่สวมหน้ากากอนามัย
โอ้โหเนี่ย คือบางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่า ไม่เป็นไรหรอก นะไม่เป็นไรหรอกเราก็ตรวจอุณหภูมินี่เราก็ล้างมืออยู่ตรงนี้ถอดซะหน่อยนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวติดนะฮะ อืม
ไม่ได้จริงๆห้ามประมาทเลยนะคะคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมได้เห็นข้อความนี้ที่โพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก เชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วใจหายและเห็นใจมาก
มีผู้ชายคนนึงนะคะโพสต์ข้อความไว้แบบนี้ค่ะประกาศขายดวงตาข้างหนึ่ง ยอมตาบอดข้างหนึ่ง ถึงแม้รู้ว่าการประกาศขายอวัยวะจะผิดกฎหมาย นี่ เออ
แต่ต้องทำเพราะไม่มีเงินเลยค่ะวิกฤตโควิด สิบเก้า ตอนนี้ตกงานภรรยาป่วยต้องเลี้ยงหลานไม่รู้จะทำยังไงหมดหนทางจริงๆเลยประกาศแบบนี้คุณผู้ชมคะ
เพราะว่าจากเดิมเนี่ยนะคะทำอาชีพขับรถทัวร์บริการนักท่องเที่ยวชาวจีน
ตอนนี้ตกงานค่ะไม่มีรายได้ภรรยาป่วยต้องส่งหลานเรียนหนังสือสิ้นหวังจริงๆประกาศขายดวงตา
ถ้ามีผู้ใจบุญอยากจะช่วยเหลือขอรับเป็นงานนะ ขอรับเป็นงาน
โดยระบุว่าหมดหนทางจริงรู้อยู่แล้วว่าผิดกฎหมายแต่ความจนมันไม่ปรานีใคร
นี่คือคุณทวีปมีพันธ์วัยห้าสิบปีเจ้าของโพสต์นะคะ
ในโพสต์บอกว่าโอ้โหทุกคนมีภาระกันหมดคนในครอบครัวหมดทางเดินนะคะ
ไม่รู้จะทำยังไงสุดความสามารถแล้วจริงก็เลยโพสต์เอาไว้แบบนี้
แล้วก็มีการบอกด้วยว่าอย่าต่อว่ากันเลยนะ
ที่โพสต์แบบนี้ชีวิตคนเราไม่เหมือนกันจริง
คิดแล้วคิดอีกถึงจะโพสต์นะผู้โพสต์บอกแบบนี้เลยนะคะ
คนไปให้กำลังใจเยอะค่ะบางคนโอนเงินไปให้นะคะ
บางคนก็บริจาคสิ่งของไปให้ข่าวสารปลากระป๋องอะไรแบบนี้
ผู้โพสต์ก็เลยบอกว่าขอบคุณมากจริง
หมอบข่าวสารน้ำมันปลากระป๋องมาให้
กราบขอบพระคุณมากขอบคุณทุกคน
และกราบแทบเท้านายสำรานจินดาพลนายกเทศมนตรีตำบลฉลอง
หางานให้ทำแล้วค่ะ อ๋อได้งานแล้วนะฮะ
กราบขอบคุณท่านจากใจจริงมีงานทำแล้วนะคะ
คือตอนนี้ก็ลำบากกันแทบทุกอาชีพแล้ว
จริงค่ะต้องให้กำลังใจกันมากนะ
คืออย่างตอนโควิดรอบแรกเนี่ยก็มีหลายมาตรการเกี่ยวกับการพักชำระหนี้
คือรอบนี้ผมได้คุยกับหลายคนหลายอาชีพเขาบอกว่า
คือพักชำระหนี้ก็ดีแต่เขาอยากให้ดอกมันหยุดเดินด้วย

พักชำระหนี้แต่แต่ถ้าดอกหยุดเดินแล้วกลับมาผ่อนหนี้แต่ดอกมันก็เพิ่มขึ้น

ท่านผู้ชมครับท่านที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนัดตลาดสดที่กรุงเทพนะฮะ

วันนี้กรุงเทพมหานครออกมาตรการช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้านะครับ
ตลาดนัดตลาดสดในกรุงเทพนะฮะเดี๋ยวรอฟังนะครับ
ทั้งเพิ่มลดงดผ่อนนี่มีอย่างนี้เลยนะ
ตลาดสิบแห่งนะฮะที่ได้รับผลกระทบจากการปิดตลาดในช่วงโควิดสิบเก้านะครับ
ในรอบนี้นี่ครับดูที่หน้าจอเลยนะฮะ
เดี๋ยวลงให้ดูนะครับมีตลาดนัดสามแห่งในกรุงเทพนะครับ
ตลาดนัดจตุจักรตลาดนัดมีนบุรี ตลาดธนบุรีด้วย
แล้วก็ตลาดชุมชนอีกเจ็ดแห่งนะหน้าจอเลยนะฮะ
ตลาดชุมชนเนี่ย มีตลาดประชานิเวศ
หนึ่งตลาดบังกะปิตลาดหนองจอกตลาดพระเครื่องวงเวียนเล็ก
ตลาดรัชดาพิเศษตลาดเทวราชและตลาดสิงหา
มาตรการในการช่วยเหลือของกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็จะคล้ายกันแตกต่างกันแค่เล็กน้อยนะฮะ
เอาผู้ค้ากับผู้เช่าที่ตลาดนัดจตุจักรกับตลาดนัดมีนบุรีก่อน ค่ะ
จะได้รับการขยายอนุสัญญาเช่าแผงต่อไปอีกหนึ่งปี
บวกกับอีกสามมาตรการนะฮะ
อย่างเช่นยกเว้นเก็บค่าเช่ากรณีถูกสั่งปิด
หากเปิดก่อน สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ ให้ชำระในอัตรา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะจ่ายครึ่งเดียว

จะปรับลดค่าเช่าให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด เดือน
ตั้งแต่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาจนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
และผู้ค้ากับผู้เช่าที่มีหนี้ค้าง
ณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกสาม
ให้เริ่มผ่อนชำระหนี้ค้างเดือนละยี่สิบ

คือกันยายนหกสี่ถึงมกราคมหกห้านู่นเลยนะฮะ
พร้อมกับงดเว้นค่าปรับและดอกเบี้ย

เพราะว่าคนเขาอยากได้ตรงนี้ด้วยดอกเบี้ยไม่เดินนะครับ

จะไม่ได้รับการขยายอายุสัญญาเช่าแผงนะฮะ

ตลาดชุมชนเจ็ดแห่งตลาดสดนะครับ
ทางกรุงเทพมหานครจะขยายการชำระเงินค่าต่ออายุสัญญาต่อไปอีกหกเดือน
ยกเว้นเก็บค่าเช่าค่าบริการรายวันค่าบริการส่วนกลาง

แล้วให้เริ่มผ่อนหนี้ค้างเดือนละยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาห้าเดือน
งดเว้นค่าปรับพร้อมดอกเบี้ยเช่นเดียวกับตลาดใหญ่ทั้งสามแห่ง
ต่อลมหายใจให้กับพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าตลาดสดตลาดนัดในกรุงเทพ

ก็ต้องคอยดูนะคะสำหรับมาตรการต่างที่เชื่อว่าน่าจะทยอยออกมาช่วยเหลือในทุกภาคส่วนนะคะ
คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะคือตอนนี้เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
มันมีเรื่องราวที่แชร์อยู่ในโลกโซเชียลเยอะมาก
เรื่องไหนที่คนสนใจเราก็ตรวจสอบขยายผลให้
ที่มีผู้ชายคนนึงเขาต้องไปกักตัวที่นี่
แล้วเขาก็โพสต์ทั้งภาพและข้อความบอกว่าโอ้โหไฟฟ้าก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีใช้
ยิ่งกว่าโฮมเลสเหมือนกับคนไร้บ้านคนจรจัดอะ
แล้วก็สภาพตึกคือเก่ามากนี่ค่ะ
เราก็เลยตรวจสอบให้นะคะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหม
เราไปคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดระนองให้ด้วยนะคะ
เล่าเรื่องที่เขาโพสต์เอาไว้ก่อนค่ะนี่คือทั้งภาพและข้อความที่ผู้ชายคนนี้โพสต์เอาไว้นะคะ
เขาบอกเล่าประสบการณ์ค่ะไปกักตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่รัฐจัดหาให้ในจังหวัดระนอง
แล้วเขาบอกว่าดูสิตามภาพเนี่ยอาคารก็ชำรุดผนังเนี่ยเชื้อราเพียบเลย
กักตัวสองคนต่อหนึ่งห้องสงสัยอยากให้มีเพื่อนนอนไม่มีทีวีไม่มีตู้เย็นไม่มีแอร์ไม่มี ไวไฟ
พัดลมมาสองตัวตอนนี้ไม่มีไฟฟ้าพอไม่มีไฟฟ้าก็ไม่มีน้ำ
แล้วยกมือไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางเอา นี่ค่ะ นี่คือที่เราทำให้เนี่ยที่เราดึงข้อความมาให้นะคะ งั้นเลยเหรอ
สมบอกว่าให้ปัสสาวะหลังระเบียงไปก่อนแล้วยกมือไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางเอา
คือพอไฟดับปั๊มน้ำมันก็ไม่ทำงานน้ำมันก็ไม่มีมันก็เป็นผลพวงแบบนี้ค่ะ
อันนี้คนโพสต์เขาบอกนะครับ คนโพสต์บอกแบบนี้เราตรวจสอบให้นะคะเอาตามที่ข้อมูลที่คนโพสต์เขาบอกเอาไว้ก่อนนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหไม่แปลกใจเลยทำไมบางคนถึงหนีจากสถานกักตัว
เพราะมันคือบททดสอบจิตใจคน ผมกับลูกมีพ่อมีแม่ ทำกับผมแบบนี้แย่เกินไป นี่นะคะ
แต่ในภายหลังค่ะก็ได้โพสต์อัปเดตเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าไฟฟ้าและน้ำประปามาแล้วทางเจ้าหน้าที่และอสมช่วยกันแก้ไขให้ตอนห้าทุ่มของวันที่สิบหกครับ
แล้วก็โพสต์ภาพตัวเองค่ะอยู่ในสถานที่กักตัวนะคะ
แล้วก็บอกว่าเราปรับตัวอยู่กับมันให้ได้ต้องผ่านมันไปด้วยดี
คืนแรกผ่านไปน้ำไฟมีแล้วขอบคุณทุกคนที่ให้ความเป็นห่วง
เจ้าหน้าที่และอสมที่นี่ก็พยายามทำหน้าที่ดีที่สุดถึงแม้สถานที่จะไม่เอื้ออำนวย
ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาทำงานเป็นวิศวกรงานซ่อมบำรุงนอกชายฝั่ง
เขาก็ต้องเข้ารับการกักตัวเมื่อเดินทางมาจากประเทศเมียนมา
เข้าประเทศไทยแน่นอนกักตัวสิบสี่วัน
พอมีโพสต์นี้นะคะแล้วคนแชร์กันเยอะแล้วคนวิจารณ์กันเยอะ
เรื่องนี้เราไปถามผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนายสมเกียรติศรีสเนตนะคะ
ผู้ว่าชี้แจงนะคะผู้ว่าชี้แจงบอกว่าเรื่องสถานที่กักตัวตามโพสต์เนี่ยค่ะ
คือโรงแรมที่ชื่อว่าโรงแรมจันสม ครับ ซึ่งใช้เป็นสถานที่กักตัวมาตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครั้งแรก
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาอะไรแต่วันที่เกิดเหตุมันมีปัญหาเรื่องของกระแสไฟฟ้าตกพอดี
พอไฟตกเนี่ยโอ้โหหลายอย่างมันก็ใช้งานไม่ได้ ไฟฟ้าตกเนี่ยสองชั่วโมง อ่า
เจ้าหน้าที่พยายามจะแก้ปัญหาให้ก็นำรถน้ำไปให้พอไฟฟ้าใช้ได้ทุกอย่างมันก็กลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติ
เข้าใจว่าคนกักตัวที่นี่อาจจะเครียดก็เลยโพสต์ภาพในลักษณะแบบนั้น
แต่ภายนอกอาคารมันเป็นแบบนี้จริงนะคะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็เลยบอกว่าอยากจะให้ทำความเข้าใจกันใหม่ด้วย
ก็มีการพาไปดูด้านในด้วยนะเดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ว่าดูค่ะ
เรื่องปกติของจังหวัดระนองที่กระแสไฟฟ้าตกใช่หรือไม่ครับ
ใช่ใช่ไหมครับ อันนี้ทุกคนยอมรับ
วันนั้นพอกระแสไฟฟ้าตกอุปกรณ์ที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับไฟฟ้าทั้งหมด
ใช้ใช้งานไม่ได้อยู่ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมง
ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำระบบอะไรพวกนี้
แต่ในระหว่างนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของเรานะครับ
โดยเฉพาะทางสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน
นำโดยป้องกันจังหวัดแล้วก็ ท่านรองฝ่ายความมั่นคงเนี่ย
ได้เอารถน้ำพร้อมทีมอสมเข้าไปดูแลเป็นการชั่วคราว
พอไฟมาก็ทุกอย่างก็ใช้ได้ตามปกติ
ซึ่งเรื่องนี้อาจจะเป็นผมเข้าใจว่าเป็นความเครียด
เป็น เรื่องชั่ววูบขึ้นมานะครับก็เลยเกิดดราม่าขึ้นมา
มาเป็นปีแล้วครับแล้วก็ผ่านมาเป็นร้อยคนแล้วครับ

นี่นะคะทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระนอง
ได้มีการโพสต์ภาพนะคะภาพนี้ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ไปตรวจผู้กักตัว
ทำความสะอาดไปฆ่าเชื้อ
และทุกอย่างก็เข้าสู่สถานการณ์ปกติ

คือเจ้าหน้าที่บอกว่าถึงแม้ว่าด้านนอกอาคารจะดูเก่า
แต่ด้านในมันก็เป็นแบบนี้คืออยู่ได้อย่างที่เห็นในภาพ อืม อืมอ่าเราก็สอบถามมาให้นะครับ ท่านผู้ชมครับบ่อนพนันช่วงนี้ก็ยังแอบเล่นกันอยู่ คือมันผิดกฎหมายอยู่แล้วอะแต่ช่วงนี้เขาเข้มงวดเป็นพิเศษอะนะโควิด สิบเก้า การแพร่ระบาด ใช่ค่ะ ค่ะ

เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับกลุ่มผู้ที่ลักลอบเล่นพนันกันนะฮะ
นี่ฮะก็จะสำเนียงแปลกหน่อย

เมื่อคืนนี้ห้าทุ่มกว่าครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจสพบางพลีไปกับตมสมุทรปราการนะฮะ
ปิดล้อมจับกลุ่มผู้ที่มาลักลอบเล่นไฮโลกัน

ชาวต่างด้าวนะครับสิบสองคนผู้ชายเก้าผู้หญิงสามบางคนก็
อบลูกจูงหลานมาด้วย นี่ฮะ ยึดของกลางได้นะฮะอุปกรณ์เล่นพนันไฮโลเงินสดอีกสองร้อยยี่สิบบาท มีโทรศัพท์มือถือด้วยนะ
เอามาเปิดแฟลตเปิดไฟให้มันสว่าง
พยายามมากนี่ฮะโอ้โห
ทุกผู้ชมครับคือจับได้คาวงไฮโลฮะ
อยู่ข้างตึกตรงข้ามอนามัยบางฉลงอำเภอบางพลีสมุทรปราการครับ
ตอนไปถึงทุกคนก็ตกอกตกใจตามภาพที่เห็นนะ
ตะโกนกันโวกเวกไปหมดแล้วฮะก็ถูกควบคุมตัวหมดครับ
ภูมิกับการสพบังพลีบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่ามีกลุ่มแรงงานชาวเมียนมามาแอบเล่นการพนันกัน
คือพอเลิกงานแล้วเนี่ยหรือว่าอาศัยช่วงที่แบบ
คนที่เขาจะเข้าไปหลับไปนอนกันหมดแล้วนะครับ
ก็เลยมาแอบเล่นพนันกันชาวบ้านเขาก็กลัว
นะเขาก็กลัวว่าเออเดี๋ยวจะแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ตรวจแล้วยังไม่พบว่ามีใครที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ ค่ะ

ไม่ได้นะคะการลักลอบเล่นการพนันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
และช่วงนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ยิ่งอันตราย
และเจ้าหน้าที่เอาจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เรื่องของการลักลอบเล่นการพนันอะไรต่างมันมีทั้งโทษจำโทษปรับ
แล้วพอขึ้นศาลเนี่ยมันมีกรณีที่เชียงใหม่
โทษจำคุกเนี่ยไม่รอลงอาญานะคุณภาคภูมิ
คุกเลย เข้าคุกเลยนะ จำคุกคือจำคุกเลยนะ
ใช่ค่ะคือจากกรณีที่ตำรวจเชียงใหม่อะค่ะ
นำกำลังไปลุยจับบ่อนการพนันบาคาร่านะคะเสือมังกร
เขาลักลอบเปิดในรีสอร์ทในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
จับผู้ต้องหาได้สามสิบสี่คนตอนที่ไปจับนี่นะคะ
โอ้โหเยอะนะ อุปกรณ์การพนันเพียบเลย
ตู้สล็อตยี่สิบเก้าตู้นะคะ โอ้โห
บ่ายสามโมงวันนี้ค่ะตำรวจสพแม่โจ้
นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งฟ้องศาลจังหวัดเชียงใหม่

ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสันทรายก็ได้มาตรวจคัดกรอง
เป็นลบทั้งหมดนะคะไม่มีใครติดโควิดสิบเก้านะคะ
แต่ประเด็นก็คือเรื่องของการลงโทษเนี่ยค่ะ
สารอ่านคำพิพากษาตัดสินให้จำเลยที่หนึ่งถึง
ก็คือผู้จัดการบ่อนเจ้าของรีสอร์ท
คนที่เกี่ยวข้องโดนจำคุกคนละสี่เดือน
ปรับคนละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็มีการเสียค่าสินบนนำจับคนละห้าร้อยบาท
ไม่รอลงอาญานะคะ เข้าคุกเลย
รอลงอายาคือโดนเต็มเต็มค่ะนี่ค่ะ สี่เดือนนี้ไม่น้อยนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนข้อหาร่วมกันจัดให้มีการลักลอบเล่นการพนัน
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมาย
และร่วมกันลักลอบเล่นการพนันชุมนุมกิจกรรม
มั่วสุมณสถานที่ใดหรือในสถานที่แออัด
ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามมาตรา เก้า ฉบับที่ สิบห้า
ผู้ต้องหาที่เป็นจำเลยที่เก้าถึงสามสิบสี่ก็คือนักพนัน
นักพนันสารตัดสินให้จำคุกคนละสามเดือน
ปรับคนละหนึ่งพันบาทเสียค่าสินบนนำจับคนละห้าร้อยบาท
ไม่รอลงอาญาเหมือนกันนะคะเข้าคุกเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแจ้งเพื่อทราบเลยนะฮะ ศาลท่านไม่ปรานีนะฮะ
ก็ได้กลับบ้านไม่ใช่นะฮะ เนี่ยเป็นตัวอย่างนะคะ